บ้านหลังเนี้ยของนายเก่งนะนายเก่ง ก็บอกว่าไอ้ฝั่งวัยรุ่นเนี่ยโอ้โหยกพวกมา อ่า
ทำร้ายไม่พอจะทำร้ายครอบครัวเขาด้วย
ปรากฏว่าเรื่องมันเกิดตั้งแต่ สามสิบ มีนาคมพอไปเจอกับตำรวจ
ตัวเขาเองโดนแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเฉยเลย
มันจะได้จบ มันจะได้จบ มันจะได้ เดี๋ยวก่อนดิ พูดถึงไง ฟังเขา เขาจะคุยกันอะไร
พี่บอยพี่บอย พี่บอย อุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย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

นี่ความจากฝั่งบอลเนี่ยเป็นอย่างนี้ กำนันตำบลท่ามะเขือครับนี่อีกฝ่ายหนึ่งแล้วบอกว่า น้องของคนที่ชื่อเก่งเนี่ย
อันนี้ถือเป็นกำนันเป็นบุคคลที่สามเลยนะ

รับว่าต่างฝ่ายต่างใจร้อน
แล้วดื่มมาด้วยไง เออมีฝ่ายที่เมามาด้วย อ๋อ

วันนี้ครับคุณผู้ชมเจ็ดเมษายน
เดี๋ยวจะนัดคู่กรณีทั้งสองฝั่ง

ยังอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันต่อไปอย่างนี้

ไม่รู้แก้ปัญหาหรือหมกปัญหานะอันนี้นะแล้วแต่มุมมองนะ